เป็นผู้ชายไปติดเกาะแล้วบางทีก็จะมีฉลามบ้าง

แต่ทีนี้มันมีปัญหาคุณผู้ชมฮะต้นไม้ใหญ่ที่มันขึ้นอยู่
อันนั้นเขาเรียกต้นตะบันนะ เวลาคนไปเดี๋ยวนี้ชอบไปห้อยโหนกันฮะ
ห้อยโหนกันจนกิ่งมันก็โน้มลงมาเนี่ยฮะ
นี่คือต้นตะบันที่นักท่องเที่ยวใครไปใครไปถ่ายรูปก็ต้องขึ้นไปแบบนี้ฮะ
มันก็มีอยู่ต้นเดียวเลยนะพี่ปุ้ย เออ

คือเกาะหัวเราะเกาะไข่หัวเราะเนี่ยอยู่หลังเกาะกระดาษที่ตำบลเกาะหมาก

พอเป็นที่รู้จักปุ๊บอะคนเริ่มไปเยอะแล้วแล้วก็ไปโน้มกิ่งกันมาถ่ายรูป
จนตอนนี้เสื่อมโทรมแล้วครับ ต้นตะบันต้นนี้มันเสื่อมโทรมแล้วฮะ อ๋อ
เสียดายอุ้ยน้ำใสมากเลยอะ ค่ะ ใช่น้ำใสด้วย
ปลายกิ่งที่มันถูกห้อยโหนมันเริ่มแห้งตายแล้ว
ใบก็จะเหลืองแล้วนะใบก็เหลือน้อยลงเรื่อย
ขนาดรากเนี่ยนะรากของต้นตะบันเนี่ยมันถูกเหยียบจนเสียหายเลยครับ
กิ่งก็โดนปีนป่ายเริ่มมีรอยร้าวลำต้นก็เอ็นเอละ
เพราะว่าคนขึ้นไปปีนบนลำต้นนี่แหละ ทีนี้แก้ไขกันยังไงดี
เมื่อวานนี้ครับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาประชุมกันนะ
ประชุมหาแนวทางป้องกันแก้ไขไม่ให้เจ้าต้นตะบันมันเสียหายไปมากกว่านี้
เขาก็เลยเสนอมาแปดแนวทางด้วยกันหนึ่งเลยคือจะต้องกำหนดจุดขึ้นลงครับ
สองคือขอความร่วมมือไม่ให้ปีนต้นตะบัน สามก็คือหลีกเลี่ยงการเหยียบย่ำรากของต้นตะบัน
สี่ก็คือเจ้าหน้าที่ต้องให้ข้อมูลไปในทิศทางเดียวกันด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นั่นเองฮะ
ห้าก็คือทำทางเดินล้อมเกาะขายหัวเราะเพื่อให้ถ่ายรูป
คนจะได้ไม่ต้องขึ้นไปบนเจ้าต้นตะบันนี้นะ
มันก็จะดูแบบไม่ธรรมชาติมันจะเสียทัศนียภาพอีก
มันจะเสียซิกเนเจอร์ของเกาะไข่หัวเราะไปนะนะ
อยู่ที่นักท่องเที่ยวแหละยืนถ่ายรูปข้างก็พอ
อีกสองข้อนะที่เขาเสนอกันคือยังมีให้จำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว
ในการเข้าชมแล้วก็ขึ้นเกาะคือไม่ให้ไปทีละเยอะนะ
หรือไม่ก็ทำป้ายเตือนทำป้ายเตือนแนะนำการท่องเที่ยวบนเกาะขายหัวเราะ
หรือโอ้ถ้าหนทางสุดท้ายนี่ อันนี้ถ้าเป็นจริงเนี่ย
ก็อาจจะเดือดร้อนนักท่องเที่ยวหน่อย
แล้วก็เดือด ร้อนชาวบ้านแถวนั้นอาจจะไม่ได้ทำมาหากิน ค่ะ
ก็คือให้งดไปเลย งดไม่ให้มาที่เกาะขายหัวเราะเลยนะนั่นไง

อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยเนาะเสียดาย

แต่เรื่องนี้เนี่ยคนที่จะต้องเป็นเจ้าภาพก็คืออบตเกาะหมากนั่นแหละครับ
ที่เขาจะต้องกำหนดกฎระเบียบเพื่อแก้ปัญหาต้นตะบัน

แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเก็บค่าเข้าชมแล้วล่ะ
เพื่อจะเอาเงินส่วนนี้ไปบริหารจัดการเกาะขายหัวเราะนะครับ
สวยแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเที่ยวกัน
แล้วก็จะถ่ายรูปปีนต้นไม้กันตามอำเภอใจ

อืม อะไรอะพึ่งเหรอคะ

นะฮะเห็นตัวอะไรบินผมตกใจ